ท่านผู้ชมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่คงต้องระวังกันหน่อย
มีบ้านหลังหนึ่งคุณพ่อเนี่ยเขาเอาที่นอนหลังใหญ่
พิงไว้กับผนังบ้าน แล้วก็มีลูกสาวสองคนเล่นกันอยู่แถวนั้น
ลูกสาวคนโตอายุแปดขวบคุณแม่ก็ให้ช่วยดูน้องหน่อย
น้องเนี่ยตัวเล็ก อายุขวบเดียว คุณแม่ไปเข้าห้องน้ำ
ระหว่างที่แม่ไปเข้าห้องน้ำท่านผู้ชมดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น

พี่สาวพยายามจะช่วยน้องออกมานะฮะ แต่ช่วยได้นะครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะ ค่ะ
ดูให้จบคลิปนะฮะนี่ฮะ กำลังเล่นเล่นเหมือนกับแมวมันขึ้นไปเล่นบนที่นอน
น้องก็ พยายามจะเนี่ยไปไล่แมว จังหวะตรงนี้ฮะ
โอ้โหแล้วน้องตัวน้องตัวเล็กนี่คอตั้งอยู่ด้วย ใช่
แต่ทุกผู้ชมฮะหลายคนต้องบอกกันเลยนะครับว่าอย่าไปโทษน้องที่เป็นพี่สาวนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะน้องก็ไม่คาดคิดแล้วนี่พยายามช่วยสุดกำลัง

สุดท้ายน้องก็ดันที่นอนขึ้น

แต่ก็พยายามช่วยน้องแบบอย่างสุดความสามารถเลยนะ

แต่คงดันขึ้นไม่ไหวแล้วล่ะ นะ คือนี่น้องก็พยายามจะ ค่ะ

ความจริงตอนที่คุณแม่เดินออกมาเนี่ย
ตอนที่น้องกำลังที่นอนกำลังทับน้องคนโตอยู่เนี่ย

โอ้โหดูจังหวะนี้เห็นไหมฮะ

แต่คนเป็นพี่ก็พยายามจะดันที่นอนขึ้นไปตั้งแต่แรกนะคะ
ตั้งแต่มันกำลังจะล้มตั้งแต่แรกเลยอะ

คือที่บ้านอาจจะคิดว่าที่นอนมันหนัก
ก็พิงกำแพงไว้ก็ไม่น่าจะล้มลงมา
แต่ว่าน้องทั้งสองคนปลอดภัยดีนะครับทุกผู้ชมครับ

อายุแค่ขวบเดียวออกมาจากที่นอนได้แล้ว
คุณแม่ก็ออกมาจากห้องน้ำพอดีนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องทั้งสองนำคลิปนี้มาลงเอาไว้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

ใช่ โอ้โห แต่น้องเนี่ยเห็นไหมฮะก็พยายามดันไว้ดันไว้แต่
สุดแรงอะ แต่ดึงคนเล็กออกมาแล้ว แล้วคุณแม่นี่ตะโกนเรียกคุณแม่

แล้วคุณผู้ชมก็บอกว่าหลายบ้านพิงที่นอนเอาไว้แบบนี้
โอ้โหไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ของน้องสองคนนี้เลยเอามาลงให้เป็นอุทาหรณ์ว่า
เก็บที่นอนหาที่ปลอดภัยหน่อย
ใช่ค่ะ นะคะคุณผู้ชมค่ะ ครับ